พูดถึงวอเล็กบอลนะครับไทยรัฐทีวีนั้นมีโอกาสในการถ่ายทอดถึงสี่ปี
เข้าสู่ปีที่สองนะครับเราก็ยังมีการถ่ายทอดอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันวอเล็กบอลชายหาดก็ติดตามได้ในช่วงเดือนเมษายนครับ มีการแถลงข่าวความพร้อมนะครับ
โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดเป็นระดับ เอ วี ซี Beach Tour Master นะครับที่ปากบาราครั้งที่สองที่สตูล แปดถึงสิบเอ็ด เมษายนแล้วก็ เอส เอ็ม เอ็ม นะครับในรายการวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียสมิลานะครับครั้งที่สิบแปดที่จังหวัดสงขลา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนเป็นการคัดเลือกทีมไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับวันที่ยี่สิบแปดกันยายนถึงหกสิงหาคม
เวียนนาประเทศออสเตรีย ก็ถ่ายทอดทั้งสองรายการนะครับย้ำอีกครั้งว่าช่วงเดือนเมษายนนั้นใครที่กลับบ้านนะครับไปเยี่ยมครอบครัวก็สามารถดูกีฬาไปด้วยได้ครับ ติดตามชมและเชียร์การแข่งขันวอลเลย์บอลทั้งที่ปากบาลานแล้วก็สมิลานะครับ
สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางข่าวกีฬา แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ดอท คอม แล้วก็ Facebook นะครับ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาชาวไทยครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับจะมีการถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันนะครับในวอลเลย์บอลชายอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
วันพรุ่งนี้นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ
รัชนกอินทนนท์นะครับเอาชนะทางกาวฟังเจียจากจีนไปสองเกมรวด
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ครับ